มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะมากกี้ป๊อกล่าสุดอุ้ย
ทะเลภูเก็ต เบาหวานน้ำตาลขึ้นกันเลยทีเดียว ฉันชอบเสียง
คุณผู้ชมคือแบบโอ้โหยิ่งกว่าไปถ่ายแบบฮันนีมูลกันมานะ
ว่าต้องได้กลับมาเป็นน้องนาคาน้องภูเก็ตน้องทะเลอะไรอย่างนี้ได้แน่

ซึ่งนางก็บอกว่าทำไมล่ะคะที่ฉันแต่งงานดิฉันก็แซ่บได้
สามีไฟเขียว อวดหุ่นเซ็กซี่ท้าลมท้าแดดคุณผู้ชมแล้วก็บรรยากาศ

ส่วนจะมีเบบีกลับมาหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามมากกี้ราศีดีกว่าค่ะ
ไม่นะคะอาจจะด้วยความที่ว่าเขาก็เรียนเมืองนอกอะไรอย่างนี้
และตัวพี่เองก็เป็นลูกครึ่งอะไรอย่างนี้
เราเลยถูกสอนมาแบบนั้นเราก็เลยปกติ
ก่อนที่จะแต่งงานกับพี่ป๊อกกี้ก็ใส่นี่แหละ
อยู่ที่ว่าอยากจะถ่ายลงไหมหรือไม่อยากถ่ายลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออยากได้น้องทุกคนทุกคนตอนนี้แบบ เขาเรียกอะไรอะ
เชียร์ให้เรามีน้องใส่เสื้อผ้าหลวมๆไม่ได้เลยช่วงนี้ ถ้าหลวมนิดเดียวนะ เจอแล้วมาที่ท้อง มันกดดันนะหนูเลือกเสื้อผ้ายากมากเลยอะ ก็อยากให้ปีนี้เหมือนกันนะคะ มันกดดันมาเวลาคนทักมากซึ่งเราก็ ค่ะ ก็รอลุ้นแล้วกันนะคะสำหรับทายาทของคู่นี้